อืมผมไม่ได้ตัวตึงนะผมไม่ได้เคาะนะ

แต่ เมื่อคืนเขาเคาะกันใหญ่เลย
ถ้าเป็นเรื่องความเชื่อเขาเคาะไล่ราหูอมจันทร์
แต่ถ้าเป็นเรื่องเชิงวิทยาศาสตร์โอ้โหเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ที่หาชมได้ยากนั่นก็คือจันทรุปราคานะฮะ
เมื่อคืนบางคนอาจจะไม่ได้ดูนะถ้าตามความเชื่อไม่กล้าออกไปข้างนอก
แต่หลายคนก็ไปตามสาบานหรือตามที่มีกล้องให้ส่อง
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อคืนหน่อย
ถ้าใครไม่ได้เห็นดวงจันทร์สีออกส้ม
แล้วก็ถูกเงาของโลกมันบังกลืนไว้

เมื่อวานนะเราเห็นดวงจันทร์โผล่พ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออก

ก็ตั้งแต่เวลาประมาณสักก่อนหกโมงคือห้าโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ
ส่วนช่วงคลาดเต็มดวงพอดีจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง
ปรากฏเป็นสีแดงอิดรวมระยะเวลาที่เห็นแบบนั้นคือ ห้าสิบเจ็ด นาที
ก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนี่คุณ
เห็นไหมพระเต็มดวงสีแดงส้ม
สักพักหนึ่งก็ถูกเงาบังจนมิดเหมือนกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะ
เนื่องจากมีเมฆบดบังเล็กน้อย
ดวงจันทร์จะปรากฏแบบเว้าแหว่งบางส่วน
แล้วก็โผล่พ้นจากเงามืดที่โลกบังเอาไว้นะครับ
สิ้นสุดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบบางส่วนนะฮะ
ก่อนจะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเงามัว
ที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าด้วยนะคุณนะ
อุทยานดาราศาสรินทรอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาจัดกล้องไงคุณตั้งกล้องไว้เลย
ให้ประชาชนได้มาส่องได้มามองกันนะครับ
ดังนั้นประชาชนก็มากันจำนวนมาก
แล้วก็มีการถ่ายไว้คุณดูสิภาพที่ถ่ายไว้สวยนะนะครับ

จะชมอีกครั้งแบบเต็มคราดเต็มดวงนี่นะ
คืออีก สาม ปีข้างหน้า แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณ
โอ้โหสวยไหมฮะ ส่วนที่ราชบุรีคุณผู้ชมฮะ สวย
หลายคนนอกจากไปลอยกระทงแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า
นี่ในน้ำเห็นกระทงอะไรนะดวงใหญ่
แต่บนฟ้าเห็นพระจันทร์ดวงใหญ่เหมือนกันนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนะฮะบอกว่า
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากเหมือนกันนะครับ
เป็นการเรียงกันของอะไรคุณ
พระอาทิตย์โลกและพระจันทร์คุณลองคิดภาพนะ
แล้วพระอาทิตย์เนี่ยขออภัยและโลกเนี่ย
บดบังแสงพระอาทิตย์ที่ส่องไปที่ดวงจันทร์
ดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นเงาของโลก
ไปบังดวงจันทร์เขาให้นะครับ
นี่นับอะไรฮะหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่จุดพลุนะหนึ่งสองสาม
แงนดูพระจันทร์กันสักนิดหนึ่ง

ส่วนชาวบ้านที่ชัยนาธนะคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่บอกไปโอ้โหตีเกราะเคาะไม้กันใหญ่เลยนะครับ

ไปชัยนาธฮะไปเคาะไปเคาะหน่อยฮะ
นี่ที่ชายนาฏเขาเคาะต้นมะม่วงนะครับ
พร้าวต้นมะม่วงอะไรที่ปลูกอยู่นะคะ
โดยมีความเชื่อเรื่องราหูอมจันทร์บอกถ้าเคาะแล้วนะ

ส่วนที่นครปฐมนะคุณนะที่วัดสว่างอาบรมนะฮะ
แน่นอนนะครับหลวงพ่อแป๊ะท่านเจ้าอาวาสได้ประกอบพิธี
สวดนพเคาะต่อชะตาเสริมดวงอาบน้ำเพ็ญ

หลายคนก็ทั้งยกกระทงมาเลยบอกหลวงพ่อ
หลวงพ่อเนี่ยสาดน้ำมนต์ให้หน่อยนะครับ

ใครที่บางทีอาจจะดวงไม่สมพงษ์กับพระลาหูนะ

ดังนั้นก็เลยมาทำพิธีกันแบบนี้นะครับ
ก็ลอยกระทงไปด้วยไหว้พระจันทร์ไปด้วยนะครับ
แล้วก็สวดมนต์กันด้วยนะฮะ